คุณผู้ชมคะมากันที่อาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆวินัยไกรบุตรบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวดีออกมาแล้วว่าอาการเริ่มจะดีขึ้น
แต่ล่าสุดคุณอาการกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งแล้ว นะคะ คือเจ้าตัวบอกแบบนี้นะคะว่าผลเนี่ยมาจากการลดยาจาก สิบสอง เหลือ แปด จาก แปด เหลือ หก ก็เลยทำให้โรคเนี่ยกลับมาอีก มี ตุ่มน้ำขึ้นเต็มฝ่าเท้า แขนขาและ อ้าวซะอย่างงั้นน่ะอืม ค่ะ
หลังนะคะแต่ว่าพี่เมฆเนี่ยยังกำลังใจ
ดีมากพร้อมสู้ค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเรื้อรัง
มัน จะขึ้นผมก็เลยไม่กล้า ม

ขึ้นมาเต็มฝ่าเท้า

มีวงขึ้นตามแขนตามตัว

ผมต้องลดยา
อืมนี่ค่ะเป็นอาการของพี่เมฆ

แต่ว่าอาการกำเริบขึ้นมาแต่ว่าต้องบอกว่าพี่เมฆกำลังใจดีมากเลยนะคะ